สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ในช่วงเปิดประเทศ
ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา ให้เขาเข้ามาเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยในบ้านเรา
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
นี่เป็นนโยบายที่นายกให้ความสำคัญมากนะครับ
ทันทีที่เป็นนายกรัฐมนตรี เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไปคุยกับตมไปคุยกับฝ่ายของการท่า
เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว
ไปต่างประเทศแล้วก็ยังแสดงความห่วงใยเรื่องนี้
ว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายให้ความสำคัญ
เพื่อแก้ปัญหาอุปสรรคเรื่องการท่องเที่ยว
แม่แต่เมื่อวาน สองสามวันมาแล้วครับ
มีภาพที่ส่งกันในโลกออนไลน์
กลายเป็นภาพที่ส่งกันเยอะ
แล้วไปเขียนใต้ภาพว่า
ต่างชาติต้องมาเข้าคิวรอตมเป็นสามชั่วโมง
ถ้าเป็นแบบนี้ต่างชาติจะหนีหมด
นี่ขนาดยังไม่เปิดฟรีวีซ่าจีนคาซักสถานนะ
ถ้าเปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไง
นี่กลายเป็นประเด็นร้อน

การท่าอากาศยานกำลังทำอะไรอยู่
ตมกำลังทำอะไรอยู่
วันนี้มีคำตอบจากผู้อำนวยการการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

คุณกิตติพงศ์กิตติขจรครับ

พอเห็นคลิปนี้แล้วเป็นยังไง
ข้อเท็จจริงมันมันเป็นอย่างที่ว่านี้ไหม

เมื่อวานพอผมได้คลิปตามตามที่คุณสุภาพก็คงจะได้ตามโลกโซเชียล
เราก็มีการตรวจสอบทันทีนะครับ

ซึ่งเรามีหน่วยที่มอนิเตอร์
เส้นทางต่างของผู้โดยสารที่มาใช้อยู่แล้วว่า
มันมีภาพแบบนี้ปรากฏจริงหรือเปล่า
ครับ รวมทั้งเราก็ตรวจสอบไปทางตม.

แล้วก็ขอความเป็นธรรมนิดหนึ่งว่าเมื่อวาน
ยังไงเราก็ไม่พบภาพที่เป็นไวรัลออกมานะครับ
แต่เอาล่ะมันมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่
อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าโลกโซเชียล
มันสามารถเอาเรื่องเก่าเล่าใหม่ได้ตลอดเวลา
แต่เรามาดูว่าแนวทางการแก้ปัญหา
และปัญหาทุกวันนี้มันเป็นอะไรกัน

ผมก็ขออนุญาตเล่าครับว่า

เคยมีเคสที่ผู้โดยสารมาออกันอยู่
หน้าจุดตรวจหนังสือเดินทางจริงนะครับ
เหตุผลเกิดจากอะไรที่จะเกิดขึ้นเป็นบางวันเที่ยวบิน
บางเที่ยวบินมา on time
คือ on schedule เช่นมาถึงบ่ายสามโมง ครับ

Schedule เดิมที่เขาจะต้องมาลงสมมุติว่ามาลงสี่โมงเย็นพร้อมกัน
เป็นเครื่อง Airbus สามแปดศูนย์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการกระจาย traffic จากที่เราเคยมีอยู่ มันก็จะเกิดภาพนักผู้โดยสารมากระ
จุกตัวกันอยู่ตรงหน้าด่านต่อนะครับ
ถ้าสมมุติใช้กล้องมือถือถ่าย

ท่านจะเห็นจำนวนคนมากมาย
แต่ถ้า ท่านดูจากกล้องวงจรปิด อ่า

ผมให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ตมเลยนะครับว่า

ต่อหนึ่งผู้โดยสารหนึ่งคน
วันนี้ทางท่านผู้การตมก็ยืนยันแล้วก็ให้ผมมาช่วยชี้แจงคุณสุภาพว่า
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงจะผ่านไปในของผู้โดยสารหนึ่งคนนะครับ
ก็จะไม่เกินชั่วโมงครับประมาณครึ่งชั่วโมงต่อท่านก็จะผ่านออกไปนะครับ
ถูกต้องครับ เมื่อเราทราบก็คือไอดีเรเจ้าหน้าที่ตมขาเข้าโดยผู้กำกับจะต้อง arrange จำนวนคน
เรียกมาจากฟังก์ชันต่างๆ เอามาเพื่อรอรับคิวของผู้โดยสารที่กำลังจะเกิดขึ้น
เพื่อให้ได้ตามมาตรฐานที่เราได้คุยกันเอาไว้
เคยเข้ามาแก้ปัญหาประเด็นนี้ ประเด็นหลักก็คือเรื่องอัตรากำลัง
ตมทุกวันนี้ต้องกลับเรียนคุณสุภาพว่า
กำลังพลที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ตมศ.
ด่านต่างของประเทศไทย
ไม่ใช่ต่อมอหลักที่อยู่ที่สนามบิน
การแก้ปัญหาของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็คือกำลังจะบรรจุ
อัตราที่จะประจำที่สนามบินสุวรรณภูมิอย่างเร่งด่วน
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยผมอยู่ใน
ในตรงตอนที่ท่านสั่งการด้วยนะครับก็ประมาณก่อนมกราเนี่ย
เท่าที่ผมทราบเนี่ยตมจะได้อีกประมาณสองร้อยนาย
เพื่อมาเติมเต็มให้กับ สุวรรณภูมิเพื่อรองรับกับ มาตรการที่เรากำลังจะ
เราคาดว่าจะเดินทางเข้ามาในสิ้นปีครับ
เมื่อเร็วนี้เราเพิ่งประชุมตมโลกไป เราก็ไปอวดเขาว่า
เรามีเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจเนี่ย
เราเราทันสมัยพอไหมครับได้ถามตมเขาไหมว่า
เครื่องไม้เครื่องมือที่เขามีอยู่เนี่ยมันทำให้ตรวจได้เร็วขึ้นไหมมาตรฐานการตรวจ
เรื่องเครื่องมือนะครับต้องเรียนว่าตอนนี้ของเราได้มาตรฐานแน่นอน
ให้กับตมเป็นผู้ใช้นะครับ
เราจะมีการปรับปรุงพื้นที่ตมโซนกลาง
ตมของสุวรรณภูมิเนี่ยมีทั้งหมดสามโซนนะครับ

เราเพิ่มเกรดขึ้นมาแต่เราไม่ได้เพิ่มช่องตรวจตมใช่ไหมครับ

มีอยู่แค่สิบหกเครื่องซึ่งในอนาคตที่อย่างที่ผมกราบเรียนครับ
เรากำลังจะเพิ่มเข้าไปอีกสี่สิบแปดเครื่อง
อันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานไหมผู้โดยสารเข้ามาวันหนึ่งขนาดนี้
เรามีช่องทางเท่านี้เรามีตมเท่านี้เนี่ยเป็นมาตรฐานไหม
ถามว่ามาตรฐานของโรคถ้าต้องกราบเรียนคุณสุภาพจริงๆครับ
แล้วเราจะ ต้องมี เครื่องกี่ตัวหรือต้องมีเอ่อเอ่อไอ้ช่องตรวจกี่กี่อัน อ่า ฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่กายภาพของแต่ละอาคารแต่ละสนามบินของแต่ละประเทศ
ที่สังคมก็คงกำลังรอว่าการเปิดใช้มันจะเป็นยังไง
เป็นอาคารที่เราเพิ่มศักยภาพในการของ สะพานเทียบเครื่องบิน ครับ
ยังจะต้องมาตรวจในพื้นที่ของ main terminal เท่านั้น
เวลาน้อยไปหน่อยกำลังจะถามว่า

เนื่องจากเนื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
เวลา ลงจอด แล้วถ้าเข้าวงไม่ได้
ก็ต้องไปจอดอยู่กลางแจ้ง แล้วขน เข้ามา รีโมท ใช่ครับ
เรื่องความพยายามที่จะให้ผู้โดยสารได้รับกระเป๋าเร็วเนี่ย
มันมีอะไรจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ไหมพอ
มีแนวทางเรียบร้อยนะครับ

ปัญหาที่กระเป๋าราช้าช่วงเราเปิดประเทศใหม่

เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สามารถไปรับแรงงาน
เข้ามาแล้วก็ทำงานได้ในวันรุ่งขึ้นเลย
ขั้นตอนการปฏิบัติในสนามบิน

เพราะฉะนั้นช่วงแรกของการเปิดสนามบิน
จะมีภาพว่ารอกระเป๋ากันเป็นชั่วโมงบินมา
แค่ชั่วโมงรออีกชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้อันนี้

ตอนนี้ดีขึ้นแน่นอนผมผมกล้ายืนยันตรงนี้ครับ

ปัญหากระเป๋าผู้โดยสารถูกกรีด

มาตรการการป้องกันรักษาความปลอดภัยปัจจุบัน

และผมมั่นใจว่ามีน้อยลงแน่นอน

เรื่องเก่าเล่าใหม่ประมาณอย่างเรื่อง

เป็นภาพที่ให้เตือน

โดนกรีดกระเป๋า ก็ไปถ่ายนู่นถ่ายนี่
แต่ต้องกลับเรียนว่าภาพทั้งหมดเป็นภาพที่ที่ที่ถ่ายได้นั้นเป็น
เป็นที่เราวางทีมเข้าไปเพื่อไปจับกลุ่ม
ไม่งั้นภาพอันนี้มันจะไม่ออกมาได้หรอกครับแต่
เป็นภาพเกิดขึ้นที่สนามบินภูเก็ต
เมื่อหกปีที่แล้ว
ผู้ที่ดำเนินการลื้อกระเป๋าผู้โดยสารโดยเรามีสายเข้าไปติดกล้องกระดุม
เพื่อให้เห็นการว่าก็โดนดำเนินคดีเรียบร้อย
จนตอนนี้ก็ยังติดคุกอยู่นะครับ
แต่คนที่เอาภาพนั้นมามาเล่าเรื่องใหม่เนี่ย
สังคมที่ไม่เคยเห็นภาพที่ภูเก็ต
ก็จะมาจำว่านี่เป็นภาพที่เกิดที่ที่สุวรรณภูมิ ครับ
ก็อันนี้ต้องก็ต้องกราบชี้แจงผ่านสังคมไปนะครับว่าอันนี้มัน อ่า
ให้กำลังใจ นะครับเพราะว่างานข้างหน้า ยังหนัก อีกเยอะยังหนักอีกเยอะ มันขอบพระคุณ ครับผม
ขอบคุณฮะท่านผู้อำนวยการครับคุณกิตติพงศ์กิติกจรครับ

นี่คือเรื่อง ตมเรื่องการท่าที่เขาพยายามกันอยู่